ทุกคนมองอาร์ตเป็นสายปาร์ตี้

จนเราไม่ได้สนใจสิ่งที่ที่ที่มันเป็นความจริงที่ที่เราทำได้
ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนครับอาร์ตติดทีมชาติแล้ว

ทำให้เจ็บปวดมือนี่ชาไปทั้งแขนเลย

และการยิงปืนมันเป็นเป็นอะไรที่แบบมีความท้าทาย

แต่พอมายิงปืนมันก็เป็นอะไรที่ง่าย

ทุกคนอาจจะมองว่าปืนเสียงดังน่ากลัวอันตรายอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเราฝึกซ้อมเป็นเรียนรู้ในในการยิงปืน
ทุกอย่างมันก็จะดูชินไปเองแล้วก็ง่ายไปเอง
อัดเริ่มตอนอายุ สิบห้า ปีครับ
ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนครับอาร์ตติดทีมชาติแล้ว
ความยากของของปืนยาวนะครับก็จะเป็นความละเอียดอ่อนครับ
คือการยิงเข้า
เมื่อก่อนเป็นศูนย์ถึงสิบแต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ

ถ้าเรายิง สิบ ก็จะเป็น สิบจุดหนึ่ง ถึง สิบจุดเก้า อย่างเงี้ยครับ
ความละเอียดจะเยอะกว่าปืนสั้น
ความยากกว่านี้ก็คือความทนทานมากกว่าครับ

ทำให้เจ็บปวดมือนี่ชาไปทั้งแขนเลย
เริ่มเข้ามาติดทีมชาติได้ตอนอายุ สิบห้า ปีครับพี่
แล้วก็การที่อาจจะมาติดทีมชาติได้ก็คือ
ทางอาจารย์สวิทย์กายาวครับเป็นโค้ชคนแรกของอัด
เขาพาอาร์ตเข้ามาคัดมาคัดตัวในกรุงเทพครับ
ว่าให้ให้ลองไปคัดตัวทีมชาติดู
เผื่อเราจะติดไปสู้กับเขา
รอบนั้นรอบแรกอาร์ตมาคัดอาร์ตไม่ติดอาร์ตได้ที่สี่ครับ

อันนี้คือเป็นเป็นมหกรรมครั้งแรกในทีมชาติที่อาร์ตติดไปในในชีวิตอาร์ตเลย
ตอนเข้าสนามมาแรกๆอาร์ตเจอนักกีฬาทีมชาติพี่ๆนี่คืออาร์ตรู้สึกกลัวมากเลยนะพี่
เพราะว่ารู้สึกการการมีคำว่านักกีฬาทีมชาติอยู่ในอยู่ในตัว
มันดูแบบมีราศีมีมีปีศาจอยู่ทำทำให้เราแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบกลัวเขา
แต่อาร์ตก็รู้สึกว่าอาร์ตอยากไปยืนจุดตรงนั้นเหมือนกัน
ก็เลยทำฝึกซ้อมให้ตัวเองมาถึงทุกวันนี้ได้เหมือนกันครับ
ตอนที่อาร์ตเข้ามาทีมชาติใหม่ๆอาร์ตก็ได้ได้สร้างผลงาน
ก็คือเหรียญเงินซีเกมสำหรับปืนยาวสามท่านะครับ ที่อินโดนีเซียครับ ครับ
เหรียญทองครั้งแรกก็ต่อจาก อินโดก็เป็นซีเกมพม่าครับ
ก็ซีเกมสิงคโปร์ ซีเกมสิงคโปร์แล้วเป็นซีเกมที่มาเลครับ

เป็นเป็นแมตช์ที่อาร์ตไม่ได้ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าอาร์ตจะได้ไปโอลิมปิกด้วยครับ
เพราะว่าตอนนั้นถ้าเกิดอาร์ตได้ตอนนั้นมันมันเป็นอะไรที่เร็วไปสำหรับตัวอาร์ตมาก
ก็เลยไม่ได้หวังผลวันข้างหน้าว่าอาจจะทำได้
หรือว่าจะได้โควต้าที่จะต้องไปโอลิมปิกนะครับ
จากที่ สิบหกนะฮะอยู่ที่ แปด ครับ แล้วก็พอรอบชิงอาร์ตเข้าไป

แล้วพอดี หนึ่ง สอง สาม ทางจีนเขาได้โควต้าไปแล้วครับ
เขาก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนลำดับลงมาเป็นประเทศอื่นอีก สาม คน
ก็จะมีอัตแล้วก็มีมีประเทศกาตาร์ครับแล้วก็มีเกาหลีที่ได้ไป
ผลงานโอลิมปิกครั้งแรกก็ได้อันดับที่ สามสิบสี่ กับ สี่สิบเอ็ด ครับพี่
ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจครั้งครั้งแรกเลยครับที่อาร์ตได้ไปโอลิมปิก

เพราะว่าก่อนอาร์ตไปอาร์ตซ้อมฝึกซ้อมนี่คือเรารู้ตัวเลยแล้วว่าเราสู้เขาได้
แต่พอไปถึงสถานการณ์จริงความแข็งแกร่งหรือว่าความเก่าของเราสู้เขาไม่ได้เลย
เพราะประสบการณ์เราน้อยกว่าเขาเยอะแล้วนะเป็นเป็นเป็นแมตช์ที่ใครๆก็อยากได้เหรียญนะครับ
ตัวอาร์ตเองมั่นใจมากจนทำให้ตัวเองรู้สึกล้มเหลว
ตอนนั้นที่อาร์ตแข่งมาออกมาเสร็จอาร์ตน้ำตาล่วงเลยครับพี่
เพราะว่าเราเรามั่นใจตัวเองมากเกินไป
จนเราไม่ได้สนใจสิ่งที่ที่มันเป็นความจริงที่ที่เราทำได้
อันนี้คือจุดบกพร่องที่ทำให้อาร์ตเปลี่ยนตัวเองจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
สิ่งที่อาร์ตภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือในแมตช์ในแมตช์ World Cup ที่เยอรมนีครับ
เป็นแมตช์ที่อันอาจจะไม่ได้เหรียญแต่เป็นแมตช์ที่อาร์ตภาคภูมิใจมากที่สุด
ก็คือช่วงนั้นอาร์ต top form มาก แล้วก็ทำผลงานออกมาได้พึงพอใจสำหรับตัวเอง
ที่ตั้งเป้าหมายไว้ ก็คือในคะแนนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่อาร์ตต้องการนะครับ
แต่พอดีเวลายังไม่หมด ในช่วงนาทีสุดท้ายมีประเทศฮังการีครับ
เขามาชนะอาร์ตด้วย X ด้วยแค่ X นะพี่
ก็เลยทำให้อาร์ตต้องตกมาอยู่ที่เก้าอาร์ตก็เลยไม่ได้เข้าไปในรอบในรอบชิงวันนั้นเลยครับ
เป็นแมทที่ ทุกคนเขาเข้ามาแข่งขันกันแบบทั่วโลกแบบว่าเยอะ
ก็เลยทำให้อาร์ตรู้สึกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทำให้อาร์ตมีพลังสู้ต่อ
ก็ที่ที่อินโดจะเป็นจะเป็นรายการกลางปีนะครับ
อาร์ตก็ไม่ค่อยได้มีเวลาซ้อมเลยนะพี่ก่อนไปอินโด

แต่อาร์ตก็ยังก็ยังมีประสบการณ์ยังมีความจำที่ที่เรายิงมาตลอด สิบ ปี

แล้วก็ช่วยทำให้อาร์ตได้ไปหยิบเหรียญทองที่ที่กลางปีที่ประเทศอินโดด้วยครับ
มีช่วงกีฬามหาลัยโลกครับที่กีฬามหาลัยโลกที่มาเลครับ
ช่วงนั้นเป็นแมตช์ที่อาร์ตอยากเลิกมากเหมือนกัน

คืออาร์ตพยายามฝึกซ้อมอยู่ประมาณปีปีเศษๆเลยพี่อาร์ตก็ทำยังไงก็ไม่ขึ้น
ยิงยังไงก็ดาวลงอยู่อย่างนี้อาร์ตก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไม
อาจจะเป็นเพราะ ตัวอาร์ตเอง ช่วงหลังอาจจะมีระเบียบการฝึกซ้อมน้อยลง
ครับอาร์ตก็รู้สึกรู้สึก แย่ในตัวเองเหมือนกันครับที่ ที่เราทุ่มเทให้ให้กับอาชีพที่เรารัก
แต่แต่เราก็ทำได้ไม่เต็มที่เพราะตัวเราเอง
Fail fail ไปเยอะเหมือนกันครับพี่ว่าตัวอาร์ตเองอาร์ตก็คิดว่าอาร์ตก็ต้องต้องได้ไปโตเกียวเหมือนกัน
แต่ก็อาร์ตมาพลาดไปหนึ่ง หนึ่งอันดับครับอาร์ตแพ้ไปที่ในที่เดียว
ตอนนั้นก็รู้สึก fail มากครับก็คุยกับแม่แล้วว่าแบบถ้าหมดโอลิมปิกโตเกียวก็จะพอแล้ว
ก็อยากจะใช้ชีวิตใช้เวลากับคุณแม่บ้างเงี้ยครับแต่คุณแม่ก็ยังขอไว้ว่า อยากให้ยิงต่อถึงปารีส
เมื่อเราทำตรงนั้นไม่สำเร็จแม่ก็ขออีกสี่ปี อาร์ตก็โอเคได้ได้ครับ
แต่ถามว่ารู้สึก fail ไหมตอนนั้นอัดอัด fail มากนะพี่ที่ที่ไม่ได้ไป
แต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะตัวเราเองทั้งหมดเลยพี่ ด้วยความที่เราซ้อมอาจจะแบบไม่ถึงขนาดนั้น
หรือว่าในจิตใจช่วงนั้นอันอาจจะ ไม่แข็งแกร่งมากพอครับคือทุกอย่างอัดพร้อมหมดเลยพี่วันนั้น
แต่สิ่งเดียวที่อาร์ตกลัว ก็คือวันนั้นอาร์ตกลัวการที่ไม่ได้โควต้าโอลิมปิก
แต่อาร์ตก็ยังแข่งขันอยู่แต่เรามีความกลัวในในนี้ขึ้นมาในสมองอะพี่
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วอาร์ตก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย

แต่ก็ยังมีระเบียบก็คือยังมาซ้อมตอนเช้า

ไปไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่คุยกันมาเนี่ย
เป็นหนึ่งปีแล้วนะเธอเขายังไม่เห็นเธอได้เหรียญเลย

เฮ้ย เออว่ะก็จริง
แต่ตั้งแต่อาร์ตรู้จักเขาแต่ไม่ได้เป็นเพราะเขานะครับ
แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อาร์ต down จริงๆพี่
แต่หลังจากนั้นมาก็เริ่มทำผลงานกลับมาได้
เขาก็รู้สึกสบายใจครับที่ที่เขาได้เป็นคน support

อาร์ตเป็นคนที่ถ้าเกิดไม่มีใครพูดอะไรใส่หูอะพี่อาร์ตก็จะไม่ไม่มีความคิดที่มันแตกออกมา

บางทีเขาก็จะพูดสะกิดต่อมทำให้เรา ทำให้เรามีความสู้มากขึ้น
ก็เลยเป็นจุดที่ดีครับที่ที่ต่างคนต่าง support กันในเวลาที่ตัว ในเวลาที่แบบ down ต่างคนต่าง มีสิ่งไม่ดีเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
จริงในใจอาร์ตก็ตั้งไว้ สองถึงสาม ทองนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะจะจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ

เป้าหมายจริงๆเลยก็ก็มีสองเหรียญที่ยังไม่ได้ครับ
ก็มีเหรียญเหรียญทอง World Cup กับเหรียญโอลิมปิกอย่างเงี้ยครับที่อาร์ตอยากได้
ถ้าเกิดได้สองแมตช์นี้อาร์ตก็ อาร์ตก็โอเคแล้วครับพี่
ในการเป็นนักกีฬาครับอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราเป็นนักกีฬายิงปืน
ได้เหรียญทองมาก็อยากให้ทุกคนสนับสนุน
ไม่ใช่ว่าแบบแข่งแล้วก็มีอะไรก็เงียบหมดอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้สึกดีนะครับที่การที่ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงแล้วก็มีคนรู้จักครับ
เพราะว่าเวลาอาร์ตแข่ง อาร์ตอยากอยากจะเอาชนะ
อยากจะอยากได้สกอร์ตามที่เราต้องการเนี่ยมันจะไม่เคยได้เลยเป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าเราไปโฟกัสกับจุดตรงนี้อาร์ตก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนมาโฟกัสที่อื่น
ก็คือหาหาตัวอื่นมาแซมเข้ามาเข้ามาในตัวอาร์ตเวลาอาร์ตแข่ง
ก็อย่างเช่นร้องเพลง หรือว่า มองไปที่หญ้ามองอะไรที่สบายตาอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
เพื่อเพื่อที่ไม่ให้สมองเรากดดัน
พอเรากดดันมากปุ๊บเราเครียดใจเราก็จะเต้นออกมา
ตรงนี้เราก็เลยต้องฝึกซ้อมตรงนี้เยอะๆครับ
ก็คือการการผ่อนคลายเรื่องความอยากได้ความความอยาก เอาชนะคนอื่น
ถ้าเราเอาชนะตัวเองไม่ได้เราก็จะชนะคนอื่นไม่ได้เลยครับ
ทุกแมตช์เดี๋ยวนี้อาร์ตไม่เคยมีงานง่ายสำหรับอาร์ตเลยนะครับพี่
เพราะว่าการการที่อาร์ตเคยประมาทมาแล้วหลายๆรอบทำให้อาร์ตผิดหวังทุกรอบ
อาร์ตก็เลยไม่อยากจะคิดว่าเราเก่ง เราแน่เหมือนเหมือนที่อาร์ตเคยทำแล้ว
เดี๋ยวนี้อาร์ตก็เลยเปลี่ยนตัวเองว่าเราต้องขยันฝึกซ้อม ทุ่มเทให้กับความสำเร็จให้มากที่สุด
ถ้าเราอยากจะได้จุดหมายตรงนั้น แล้วสิ่งนั้นมันมันอาจจะกลับคืนมาให้เราได้ครับ